เหตุการณ์นี้นะครับผัวเนี่ยตามง้อเมียตอนแรกจะง้อแบบดีง้อไม่สำเร็จฮะ
ก็เลยตามไปถีบรถเมียจนตกข้างทางคุณผู้ชมฮะสุดท้ายเนี่ยเมียเสียชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมมีภาพเหตุการณ์ซึ่งมีคลิปวงจรปิดเนี่ยบันทึกเอาไว้ได้ส่วนหนึ่งนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะเห็นไหมฮะมอเตอร์ไซค์สองคันผ่านไปอย่างรวดเร็วนะฮะ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็เป็นเหตุที่ทำให้รถของฝ่ายหญิงเนี่ยตกข้างทางจนฝ่ายหญิงก็คือนางอาพรอายุ ห้าสิบห้า ปีเสียชีวิตนะครับ
ส่วนฝ่ายชายที่ขี่รถจักรยานยนต์มาคู่กันขี่ประกบอย่างเร็วเนี่ยก็คือนายสมบูรณ์อายุหกสิบปีนะครับ
ก็จริงแล้วนะเสียหลักทั้งคู่นะพุ่งตกลงไปพงหญ้าข้างทางนะครับจากนั้นนายสมบูรณ์ซึ่งเป็นสามีก็ลุกขึ้นได้แล้วก็เดินเข้าไปหานางอาพร
แล้วก็คลิปเนี่ยตัดไปมีอยู่เท่านี้ เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณถนนสายพระแสงบางรูปหมู่เก้าตำบลสินเจริญอำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับก็เวลาในกล้องวงจรปิดก็คือเที่ยง สี่สิบสาม นาทีวันที่ สี่ ตุลาคมนะครับ ทีนี้ชาวบ้านนะฮะก็คือคุณลุงอรุณทุ่มทองเนี่ยซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่มีกล้องวงจรปิดซึ่งบันทึกภาพไว้ได้นะฮะเจ้าของบ้านหลังนี้นะฮะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย

ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าเรื่องนี้ได้ยินแต่คนเขาพูดกันมาว่าถีบเสร็จลงไปบีบคอบีบคอเสร็จจนเมียตายเลยนะฮะ เห็นใน

อยู่นิดหนึ่งเพราะยังเมาอยู่นะครับ
คือเขาบอกว่าทะเลาะกับเมียก็ขี่รถไล่ตาม
แล้วยอมรับผมใช้เท้าถีบจนรถของเมียผมเสียหลัก
ตกลงไปข้างทางจริงส่วนประเด็นบีบคอเมียจนตายนะฮะ
คือตำรวจบอกว่ายังรอสอบปากคำนายสมบูรณ์อยู่
เพราะว่าอย่างที่บอกไปยังแอยังเมาอยู่นะครับ
ต้องรอให้ส่างเมาถึงจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ
เพราะตอนนี้เขาก็ยังตอบวกวนไป
แล้วก็รอผลชนะสูตรจากนิติเวศโรงพยาบาลสุราธานีอีกครั้ง
ว่ามีรอยบีบคอขาดอากาศหายใจจนเสียชีวิตหรือไม่นะครับ